เรื่องพ่อเพราะว่าอยากจะขอแบ่งสมบัติ
แล้วก็บอกว่าพ่อแม่รักลูกไม่เท่ากัน
แต่ว่าผู้เป็นพ่อวัยเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ
ก็โมโหคว้ามีดแทงลูกชายจนเสียชีวิตขาบ้านนะครับ
สภาพศพของนายก้องเกียจเกิดทรัพย์นะครับ
อายุ สี่สิบสาม ปีถูกแทงตัดคั่วหัวใจ
ญาติได้นำส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสารเห็ด

มือแทงก็คือนายเทียมเกิดทรัพย์อายุเจ็ดสิบเก้าปี

หลังก่อเหตุแทงลูกชายแล้วก็เดินหลบหนีไปอยู่ในบ้าน
บ้านของลูกชายอีกคนที่อยู่ห่างออกไปสองร้อยเมตร
ตำรวจก็ตามควบคุมผู้สูงอายุคนนี้มาได้
นายเทียมเล่าให้ฟังบอกว่ามีลูกหกคนนะครับ
ก้องเกียจที่เสียชีวิตเป็นคนสุดท้อง

เวลาเมานะมักจะมาหาเรื่องด่าทอพ่อแม่ทุกครั้งเลย

แบ่งสมบัติให้ลูกแบบไม่เป็นธรรม
ก่อนเกิดเหตุคือลูกชายคนสุดท้องเมามาอีกครับ
มาถึงก็ด่าทอพ่อท้าทายพ่อ

แต่ลูกชายเดินตามมาด่ามาท้าทายนะครับ

ชักมีดยาวยี่สิบเซนติเมตรที่พกติดตัว
้วงแทงเข้าไปที่หน้าอกและสีข้างของลูกชาย
ก่อนที่จะหลบไปอยู่บ้านของลูกชายอีกคนหนึ่งนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องหมอดมไหมครับ ก็ก็มีเหมือนกันมีเหมือนกันมีเหมือนกัน ครับ เหรอ อาจจะน้อยใจเรื่องนั้นใช่ไหม นะครับส่วนผู้สื่อข่าวก็คุยนะฮะเนี่ยทั้งพ่อและแม่

แม่ก็คือคุณยายบุญช่วยก็นั่งคุยกัน
แล้วก็คุยกับผู้สึกข่าวด้วยบอกว่าจริงแล้วพ่อและแม่เนี่ย
รักลูกเท่ากันหมดนะมีลูกอยู่หกคน
ลูกห้าคนแรกแยกย้ายไปมีครอบครัวกันหมดแล้ว
พ่อแม่ก็เลยแบ่งที่ดินให้ทำกินหาเลี้ยงครอบครัว
แต่ว่าลูกชายคนสุดท้องคือนายก้องเกียรติเนี่ยนะครับ
ได้เลิกรากับเมียกลับมาอยู่กับพ่อแม่

ทีนี้ผู้เป็นพ่อก็เลยบอกว่าก็กลับมาอยู่ที่บ้าน

ดังนั้นจึงยังไม่แบ่งที่ดินทำกินให้
เพราะว่าเกรงว่าลูกชายคนเล็กจะนำไปขายทิ้ง
ทำให้จากนั้นแหละครับลูกชายพานหาเรื่องพ่อแม่เป็นประจำ
แล้วก็สุดท้ายก็มาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พ่อฆ่าลูกในที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมส่งไลน์มาพูดคุยกันเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกันเนาะ

รู้สึกเคยรู้สึกแบบนี้ไหม

พ่อแม่ยังไงก็รักลูกเท่ากันมันเคยมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นบ้างไหมก็ส่งมาพูดคุยกันได้นะคะ